หลังจากที่ยอมรับว่ามีการเบิกเงินตอนที่ครองสมณเพศหกแสนบาทเนี่ย
อดีตพระกาโตะก็บอกในรายการโทรทัศน์ด้วยนะคะ
บอกว่าเตรียมจะนำเงินหกแสนบาทเนี่ยคืนให้กับทางวัด
ซึ่งพอมีประเด็นนี้ขึ้นมาปรากฏว่า
วัดที่อำเภอชวางนครศรีธรรมราช
ที่อดีตพระกาโตะเคยบวชเนี่ยวันนี้ก็ผู้สื่อข่าวก็ไปรอกันเลยค่ะที่นั่น นะ ฮะ
ทั้งชาวบ้านนะคะทั้งนักข่าวมาสังเกตการณ์
ว่าจะมีการนำเงินหกแสนบาทมาคืนให้กับทางวัดเมื่อไหร่ปักหลักรอกันเลยค่ะ
กุฏิของอดีตพระกาโตะพบว่ามีการเก็บข้าวของบางส่วนออกไปแล้ว
ในตู้พบผ้าจีวรพับอยู่ไม่กี่ชิ้นนะคะแล้วก็มีพระพุทธรูปปางสมาธิหนึ่งองค์
มีจอคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งเครื่องกลางห้องพบจีวอนวางอยู่
ซึ่งกรรมการวัดก็เข้ามาเช็ดถูทำความสะอาดนะคะ
แต่ปรากฏว่าในช่วงที่ทุกคนกำลังเฝ้ารอการเอาเงินมาคืนของอดีตพระกาโตะ
มีรายงานบอกว่าไปเจอจดหมายค่ะเขียนด้วยลายมือเป็นอักษรไทย
ระบุบอกว่าวันนี้ทิศกาโตะหรือนายพงศกรจันแก้ว
ได้นำเงินจำนวนหกแสนบาทมาคืนที่วัดมังคลาราม
พร้อมระบุรายชื่อพยานรับทราบนะคะประกอบด้วยพระครูจากวัดวังม่วง
พระครูจากวัดมังคลาราม นายกอบตกะเปียด ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองและหมู่สาม
รวมพยานห้าคนซึ่งทุกคนเซ็นชื่อกำกับไว้ด้วย
เนี่ยนะคะจดหมายนี้ค่ะในจดหมายเนี่ยยังมีเนื้อหาระบุด้วยว่า
นายกอบตกะเปียดและบุคคลอีกสองรายจะเป็นคนเอาเงินไปฝากธนาคารเอง
จดหมายฉบับนี้ผู้สื่อข่าวยืนยันว่าเป็นจดหมายจริง
และอดีตพระกาโตะได้นำเงินคืนเรียบร้อยแล้วแต่ว่าไม่ได้คืนที่นี่
เลี่ยงไปคืนที่อีกวัดหนึ่งค่ะ
ผู้สื่อข่าวครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
หลังจากทราบว่าอดีตพระกาโตะคืนเงินหกแสนบาทแล้วนะ
โดยเข้าพบพระครูนะครับซึ่งปรากฏชื่อเป็นหนึ่งในห้าพยานในการรับเงิน
ยอมรับว่าท่านได้ลงนามเป็นพยานในการรับคืนเงินของอดีตพระกาโตะ
จริง พระครูระบุว่าหลังจากรับคืนเงินเสร็จแล้วนะ
จะแจ้งเรื่องไปยังเจ้าคณะจังหวัดตามขั้นตอนให้ครับ
ก่อน ก่อนเที่ยงวันนี้ อ๋อ ไปนิมนต์หลวงพ่อมา คือจะดูเป็นพยาน อ๋อ แค่นั้น ให้เชิญหลวงพ่อนิมนต์เชิญหลวงพ่อมา
แล้วอย่างนี้จะต้องมีการตรวจสอบตัวของสันติไหมคะที่สันติคนที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการวัดที่มีการเซ็นอนุมัติออกไปอย่างเงี้ยค่ะหลวงพ่อ อ๋อก็ไม่ต้องตรวจสอบแล้วว่าคือมัน
มันถูกต้องแล้วก็ออกไปหกแล้วก็กลับมาหกก็จบ
ถ้าจะให้เคลียร์ก็ต้องถ่ายหน้าเอกสารกันหน้าต่อหน้าเลย

หลวงพ่อกำลังดำเนินการอยู่
คือโยมจริงๆก็คือขออนุญาตว่าให้พระเขาทำนานนิด
บางทีก็ติดเสาร์อาทิตย์อะไรทำนองนี้คือเห็นใจกัน

เดี๋ยวจะได้ดำเนินการอะไรแล้วเสร็จก็ส่งเจ้าคณะจังหวัด
นี่แหละค่ะปมเงินวัดจากสามแสนไปถึงหกแสนของอดีตพระกาโตะเนี่ยนะคะ
แปรสำคัญที่จะไข เรื่องนี้ให้กระจ่างก็คือพระคนกลาง
เพราะว่าตอนที่เบิกมาเนี่ยก็เบิกไปให้พระคนกลาง
จะว่าไปให้นางเสาตองหรือว่าไปให้ผู้สื่อข่าว
อะไรตรงนี้แต่ว่ายังไม่ไปถึงนะคะแล้วพระคนกลางนี้คือใครนะคะ
พระกาโตะอ้างว่าพระคนกลางที่ถือเงินเนี่ย
ถือไว้เพื่อนำไปเคลียร์ปัญหาแต่ทุกวันนี้นะคะ
ทุกคนก็ยังตามหาพระคนกลางรูปนี้นะคะ
สำหรับการตามหาพระคนกลางที่อดีตพระกาโตะอ้างถึง
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่วัดดังแห่งหนึ่ง
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะพบว่ากุฏิยังคงปิดเงียบ
ผู้สื่อข่าวปักหลักอยู่ที่วัดนี้เพื่อตรวจสอบว่า
พระคนกลางจำวัดอยู่ที่ไหนมีรายงานบอกว่า
กรณีอดีตพระกาโตะและพระคนกลางสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดนครศรีธรรมราช
จริงทั้งหมดโดยเฉพาะในประเด็นบัญชีเงินวัด
รวมไปถึงกรณีที่เกี่ยวข้องกับคดีทางกฎหมายทั้งหมด
โดยมีวัยยาวัชกรของวัดร่วมด้วยนะคะ
และถ้าพบความผิดทั้งทางพระวินัยหรือความผิดทางอาญา
จะดำเนินการตามแต่ละความผิดทันทีนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมมีรายงานว่า
หมายจับสารแขวงนครศรีธรรมราชในความผิด
ฐานออกเช็คชำระหนี้ที่มีอยู่จริงและบังคับได้ตามกฎหมาย

และธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินตามเช็คนั้น
ซึ่งหมายจับนี้มีอายุความ ห้า ปีตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หมดอายุความ สิบห้า กันยายน สองพันห้า
สิ่งที่น่าสนใจของหมายจับสารแขวงนครศรีธรรมราชนี้ก็คือว่า

ซึ่งในขณะนั้นอายุ สี่สิบสอง ปี
รูปถ่ายเนี่ยมันตรงกันกับพระคนกลาง
เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหารายนี้ได้ค่ะ
ล่าสุดมีการเรียกร้องให้พระชั้นผู้ใหญ่ในระดับมหาเถระสมาคม
รวมทั้งสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติตรวจสอบพระรูปนี้
ซึ่งปรากฏเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับอย่างเอาจริงเอาจังนะคะ
ผู้ต้องหาในคดีดังกล่าวนี้ยังพบด้วยว่า
เคยถูกออกหมายจับรวม สาม คดีในปี สองพันห้า
แล้วก็ถูกจับกลุ่มไปแล้วเพียงหนึ่งคดีค่ะ